คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมย์ค่ะ
มีน้องนักเรียนชั้นมัธยมอายุประมาณสักสิบสามปี
ขึ้นรถเมย์ไปกับเพื่อนแล้วก็ไปนั่งท้ายรถ

ปรากฏว่ามีกลุ่มนักเรียนช่างขึ้นมาเป็นสิบคน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะ
โดนกระทืบโดนกระชากที่เสื้อที่มีตราสัญลักษณ์โรงเรียนนะคะ
โดนกระชากติดมือไปเลยอะค่ะ
คือน้องนักเรียนมัธยมที่เป็นผู้เสียหาย
น้องเขายังอายุน้อยนะคะอยู่มต้น

แต่นักเรียนช่างคุณผู้ชมดูค่ะ

อายุแบบเกินสิบแปดกันแล้วอะ

กระชากระเป๋าหัวเราะเยาะ
กระชากเสื้อที่มีตรานักเรียนจนขาด
แล้วมันมีจังหวะที่น้องมัธยมเขากดโทรศัพท์

แล้วไปเตะเขาถีบเขาอีก
คือพอน้องเขากดโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย
เตะเลย เตะเข้าหน้าเลยนะคะ นี่ต่อยอีก

ทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อยทั้งอะไร

รุมเขาเสร็จทำหน้าเยาะเย้ย

นี่คือคนบนรถก็มีนะพนักงานบนรถก็มี

กระเป๋ารถเมย์ก็มาดูรีบวิ่งมาดูนะคะ
แต่มันไม่ทันไงพวกนั้นมันมากันเป็นสิบคนนะพี่อุ๋ย
นี่ตอน ยังตะโกนทิ้งท้ายอยู่อีกนี่เห็นไหม ช่วยไม่ไหวอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นแปดมีนาคมค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณกันจอมพลัง
พร้อมด้วยคุณแม่ของหนึ่งในน้องนักเรียนที่โดนทำร้าย
เข้าแจ้งความที่สอนอพระขนงนะคะ
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุค่ะ
แม่ของน้องที่ถูกทำร้ายบอกว่า
ปกติลูกชายไปโรงเรียนจะมีผู้ปกครองไปรับไปส่งตลอด
แต่วันเกิดเหตุเลิกเรียนเร็วกว่าปกติ
ลูกชายเลยขออนุญาตแม่ขอไปกับเพื่อนหน่อยนะแถว
แถวซอยอุดมศุกร์ก็คือสุขุมวิทย์๑๐๓
ขึ้นรถเมย์สายยี่สิบสามป้ายรถเมย์ใกล้กับสอนอพระขนง
ระหว่างทางรถเมย์จอดรับผู้โดยสาร
ป้ายรถเมย์ที่อยู่หน้าโรงเรียนช่างแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วกลุ่มนักเรียนช่างขึ้นมาโอ้โหกรูกันขึ้นมา
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปภาพ
กลุ่มผู้ก่อเหตุลงจากรถเมย์ไปแล้วเนี่ย
มีคนในกลุ่มที่เป็นนักเรียนช่าง

ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบรถเมย์อีกนะคะ
ไม่ได้ทำร้ายเสร็จลงจากรถไปเสร็จแล้วจบนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามแล้วพยายามจะตะโกน
บอกให้คนขับรถเมย์หยุดรถ
แม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่แปดมีนาคม
ลูกชายไม่กล้าเล่าอะไรให้ฟัง
แม่รู้อีกทีคือวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
เพราะแม่สังเกตเห็นทำไมลูกชายมีรอยช้ำบนใบหน้า
ตอนแรกแม่ก็กะว่าเออไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรก็แล้วกัน
แต่พอเห็นเหตุการณ์จากกล้องในรถเมย์โอ้โห
แม่บอกแบบนี้มันไม่ได้รับไม่ได้ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

แล้วน้องก็โดนชกหลายหมัดอยู่นะคะแล้วก็
มีกระโดดถีบน้องด้วย
แล้วทีนี้น้องไม่กล้าบอกแม่ตั้งแต่วันพุธนะคะ

ตอนแรกแม่ก็กะแบบเออช่างมันไม่เป็นไรเหมือนกับฟาดคอ
แม่แบบตามไปที่ต้นคลิปแล้วแม่เห็นคลิปแล้วแบบยอมไม่ได้อะ แม่บอกเห็นภาพแล้วมันไม่ไหวค่ะ
คือนอกจากรุมทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ย
คือแม่ตั้งใจว่าจะเอาเรื่องเรื่องของการชิงทรัพย์ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะคือต้องลงโทษให้หนักจริง
เป็นเด็กที่โตกว่าเขานะแล้วก็มากันหลายคน
คือนี่ทั้งรังแก่เด็กแล้วก็รุมเขาด้วยนะ
เกินความเป็นเยาวชนแล้วอะค่ะกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วจะภูมิใจไหมเนี่ยจะมาแหมจะคิดว่าตัวเองเท่ตัวเองเจ๋ง

ก็เห็นหน้าค่าตาชัดเนอะตามภาพเนี่ยนะคะเห็นชัดเลย

แม่บอกเลยว่าตอนนี้ลูกชายแม่กลัวมากไม่กล้าไปโรงเรียน
เพราะกลัวว่ากลุ่มนี้จะตามไปทำร้ายซ้ำก็ต้องคอยปลอบตลอดนะคะ
แม่ก็อยากจะฝากไปถึงทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุด้วยว่า
สั่งสอนลูกด้วยอบรมสั่งสอนลูกหลานให้มันดีหน่อย
คุณกันจอมพลังก็บอกว่าจะเดินหน้าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะเด็กกลุ่มนี้ก่อเหตุอย่างอุกอาจรุมทำร้าย
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลยค่ะ
ดูจากพฤติกรรมเนี่ยผมอันนี้ต้องตั้งคำถามเลยนะครับ
นะพวกคุณมีเยอะกว่าคุณรังแก่คนอื่นใช่ไหม
คุณมี พละกำลังที่แข็งแรงกว่าเด็กอายุสิบสามเองนะครับ
ท่านกล้ารังแก่เขาใช่ไหมท่านทำตัวแบบนี้ผมมองท่านไม่ใช่นักเลงนะ
ท่านเป็นอันตภัณฑ์นะครับนะถ้าคนจริงมีความเป็นลูกผู้ชาย
เขาไม่รังแก่คนที่อ่อนแอกว่าหรอกครับพวกท่านเนี่ยผมบอกเลย
ไม่ใช่ของจริงเรื่องนี้ต้องเอาให้เป็นตัวอย่างนะครับ
พวกมนุษย์ทะลุถุงยางมาเกิดนะครับต้องต้อง ต้อง โดนดำเนินคดีนะครับ
โหคุณกันจอมพลังพูดได้แรงดีจริง
อะไรนะมนุษย์ทะลุถุงยางมาเกิดเลยเหรอ

คือถ้าถ้าผมถ้าผมเป็นพวกนี้ผมผมอายนะ อุ้ยดูภาพเราหลุดไป ค่ะ
เราดูเราไปทำร้ายเขาเรารุมเขามันน่าภูมิใจตรงไหนอะ
อุ๋ยคิดว่าเขาอายไหมล่ะเขาอายไหมล่ะ นี่ถ้าป่านนี้เห็นภาพตัวเอง
ยังไม่อายอีกไม่รู้จะว่ายังไง นี่ยังไม่อายเหรอเนี่ย อาจจะไม่อายอาจจะแบบโอ๊บ
เห็นทั่วประเทศคือแบบไปรุมทำร้ายเด็กไปรังแก่เด็กไปอันตภัณฑ์อย่างนี้
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมิวว่าก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เราก็เลยส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปที่ป้ายรถเมย์ของโรงเรียนของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเป็นโรงเรียนช่างแห่งหนึ่งอะนะคะ อืม
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าปกติแล้วช่วงเวลาเลิกเรียน
จะมีครูมาควบคุมความเรียบร้อยเพราะครูก็เกรงว่านักเรียน
จะไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสวันเกิดเหตุไม่ทันสังเกต
ได้ยินเสียงกลุ่มนักเรียนช่างคุยกันเสียงดังตอนขึ้นรถเมย์
แล้วก็มีเด็กนักเรียนคนนึงวิ่งลงมาจากรถแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมันมี
เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นค่ะ วันนั้นไม่ได้สังเกตว่าอาจารย์มาไหม
แต่ปกติอาจารย์มาแต่พอขึ้นรถไปได้ยินเสียงดัง

เราก็เลยไม่ได้สนใจรู้แต่ว่าเด็กขาสั้นวิ่งลงมา

ก็แป๊บเดียวแล้วรถก็ไป
ทีมข่าวไปต่อค่ะไปที่อู่รถเมษายยี่สิบ
ไปสอบถามข้อที่จริงกับคนขับรถเมย์
ติดภารกิจเดินรถอยู่ก็เลยไม่สะดวกให้
ข้อมูลตำรวจสนพระโขนงค่ะก็ประสานไปที่โรงเรียนของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ได้ข้อมูลผู้ก่อเหตุครบทุกคนแล้วเพราะเห็นหน้าค่าตาชัดเจนตามภาพนี้
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี จากพยานหลักฐานเบื้องต้น
ลักษณะการก่อเหตุโอ้โหพี่อุ๋ยดูภาพนี้ ดูภาพนี้ยืนเหมือนเท่กันหรือยังไง
แต่พฤติกรรมนี่โอ้โหเบื้องต้นนะคะตำรวจบอกว่าเข้าข่ายความผิดฐาน
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันชิงทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าฉกกระเป๋านักเรียนน้องไปด้วย
คือน่าเห็นใจน้องอาชีวะที่เขาตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจทำดีนะ ค่ะ
มาเจอพวกนี้ก่อเหตุแบบนี้เขาก็ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงไปหมด